มีบ้านหลังหนึ่งเขาทำอาชีพเก็บของเก่าขาย
ก็ในบ้านก็จะมีพวกโอ้โหพลาสติกกระดาษทุกอย่างเป็นเชื้อเพลิง

ลูกชายวิ่งบอกเพื่อนบ้านช่วยด้วยช่วยแม่ผมด้วย

จะถูกกองไฟมันถล่มลงมานะฮะ

หลังจากนั้นมีเสียงผู้หญิงชะลาคนหนึ่งอยู่ในบ้าน

ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน

พร้อมกันกับการสิ้นลมหายใจ

นี่คือสภาพเปลวเพลิงที่มันยังลุกไหม้อยู่นะฮะ

นะฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอ่าสมุทรสาครนะฮะ

แล้วก็เทศบาลบ้านแพร้วชาวบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเร่งเข้าไป
ระดมฉีดน้ำระดับระงับเหตุนะฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
เพลิงก็สงบนะฮะแต่ว่าบ้านเนี่ยวอดไปทั้งหลังแล้วนะฮะ
ตรวจสอบในบ้านมีศพผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคนนะฮะอยู่ในกองเพลิง
ศพเนี่ยนอนหงายพิงกองไม้อยู่โอ้โหคุณผู้ชมภาพมันสลดนะเพราะว่าก็ดำเป็นตอตะโกนะทราบชื่อคือนางบุญเจียนช่างไม้อายุเจ็ดสิบสามปีนะฮะทีนี้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านและคนที่พยายามจะเข้าไปช่วยนางบุญเจียน
คือนายวรวิทย์อายุห้าสิบปีเขาบอกว่าลูกชายของนางบุญเจียนแต่ตะโกนบอกช่วยด้วย
ใช่ไหมนี่คนนี้วิ่งเข้าไปช่วยนะเอากระป
ป๋องเนี่ยที่ใส่น้ำเท่าที่จะหาได้นะใส่น้ำสาดเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน
เข้าไปช่วยแต่ระหว่างนั้นเนี่ยคือคุณผู้ชมนึกสภาพบ้านนี้เขาเป็นอาชีพคนพายเรือเก็บของเก่า
เขาก็จะเอาข้าวของไปไว้ในบ้านก็จะมีกระดาษมีพลาสติกต่าง
แน่นอนพอไฟมันไหม้ใช่ไหมมันก็ลุกลามเพราะว่าทุกอย่างเป็นเชื้อเพลิงเลย
ไฟลุกลามขึ้นไปติดมากเลยทีนี้ตัวฝาบ้านเองทำจากอะไรมันทำจากใบจาก
ใบจากแห้งโอ้โหประกอบกับเชื้อเพลิงในบ้านมันก็ติดติดไฟอย่างดีเลย
หลังจากนั้นพอเดินเข้าไปปุ๊บฝาบ้านมันล้มลงมาจะโดนเขาพร้อมกับเพลิง
ตัวเขาก็จำเป็นต้องกระโดดออกมาเอาชีวิตรอดก่อนสุดท้ายไม่สามารถจะเข้าไปช่วยนางจำเนียนเอาไว้ได้
แล้วสิ่งที่เขาได้ยินคือเสียงร้องของนางบุญเจียนคุณผู้ชมนะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแล้วก็สิ้นเสียงไป
ครับไปฟังเสียงของพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยนะฮะ แล้วได้ยินเสียงป้าร้องด้วย และเห็นป้าไหมพี่เห็นป้าไหม ป้าร้องอยู่ในบ้านแล้ว เพราะผมเข้าไปผมนึกไฟไฟจากข้างล่างเขาแบบว่ากระดาษของเก่าแล้วก็พวกไม้บ้านนะที่เขาไว้ใต้ถุนบ้านนะติดพื้นนะนะมันโหมมันโหมขึ้นไปทะลุพื้นผมก็เลยแล้วข้างฝาเป็นข้างฝาจากก็โหมมาผมก็เลยต้องโดดจากบ้านลงมา ก็เลยตัดสินใจ
บ้านหลังนี้นะฮะนางบุญเจียนอยู่กับลูกชายหนึ่งคนนะฮะก็มีอาชีพพายเรือเก็บของเก่ามาแล้วก็มาเก็บเอาไว้ที่บ้าน
ก็จะมีทั้งเรื่องของขวดกระดาษพลาสติกต่าง ส่วนใหญ่ก็นำไว้ซุกอยู่ใต้ถุนบ้าน
นั้นลูกชายเนี่ยนะฮะลูกชายเพื่อนบ้านก็ช่วยกันพาหนีออกไปแล้วนะฮะส่วนสาเหตุเนี่ยก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างการพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
เดี๋ยวต้องรอก่อนแต่ว่าก็เอามาเน้นย้ำคุณผู้ชมเรื่องของฟืนไฟคุณต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ ค่ะ